จะได้ขาวขึ้นตอนนี้อาจจะอมอยู่เล็กน้อย
ผมไม่ได้แต่งเองคุณผู้ชมแต่งมาคุณมณเทพ อ๋อเขาส่งมาเหรอ
เขาก็โยงจากเมื่อคืนนี้เนาะราหูอมจันท
แล้วก็วันนี้วันที่แปดเดือนแปดเขาบอกวันดี

แต่วันนี้ย่อมเคลื่อนผ่านสู่วันใหม่
หากอยากดีมีสุขทุกวันไป
จำไว้ทั้งกายใจตั้งมั่นดี
คุณไปว่ากันข้างหลังเวทีนู้น

ข่าวแรกเป็นเรื่องของเรือพายนะไม่ใช่ข่าวมวยเนาะ

เวลาผมก็เยอะแยะแล้วเนี่ยเอามาให้ผมเสียเวลาอีกเอ้า

ก่อนที่จะไปมาเลเซียนะครับเดินทางวันแม่ด้วย
หลายคนนะครับในปีนี้ก็ไม่ได้กราบแม่เลย
แต่ว่าแน่นอนเหรียญทองซีเกมนะครับ
ก็จะทำให้การกลับมาฉลองกับครอบครัวมีความหมายมากยิ่งขึ้นครับ

มีนักเตะเหลือ ยี่สิบหก คนจากการเรียกมา ยี่สิบเจ็ด คน
ถอนไปหนึ่งคือรัตนัยส่องแสงจันทร์ผู้รักษาประตูนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เรื่องของสภาพอาการบาดเจ็บ
แล้วก็สภาพความฟิตมีปัญหาหลายคนเหมือนกันนะครับ
เจรสสัมภาวดีเจ็บใต้ฝ่าเท้า
ชัยวัดโบราณเจ็บข้อเท้าสุริยาสิงหมุ้ยกล้ามเนื้อฉีก
ก็ตอนนี้นะครับจะเน้นซ้อมเช้าเย็น
เพื่อให้นักเตะทุกคนมีความฟิตให้เร็วที่สุดก่อน
จะตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบ คนต่อไป
ช่วงเย็นครับหลังจากที่มีประกาศเรียกตัวฝึกซ้อม
ก็ซ้อมทันทีนะครับที่แคมป์เก็บตัวของบุรีรำอาคาเดมี่ที่บางบ่อ
การซ้อมไม่มีมนตรีพรมสวัสดิ์กับทางนัทธุสวัสดิโยธาครับ
สองนักเตะจากราชบุรีจะตามมาทีหลัง
ขณะที่สุริยาสิงหมุ้ยนั้นถูกแยกซ้อมเดี่ยวให้แพทย์ประจำทีมนั้นดูอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบ
การซ้อม หนึ่ง ชั่วโมงนะครับก็เน้น รีคอเวอรี่ ร่างกาย
หลายคนมีโอกาสลงเล่นในเกมลีกมานะครับกรามศึกหนักมา
แล้วก็ยังไม่ได้มีการลงซ้อมกับลูกฟุตบอลที่ใช้ในการแข่งขันซีเกมเป็นครั้งแรกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ขออภัยนะครับมีการลงซ้อมแล้วกับลูกบอลที่ใช้ในการงานซีเกมเป็นครั้งแรกด้วย
แต่ว่าทีมไทยนะครับจะมีโปรแกรมสำคัญในการอุ่นเครื่องวันที่ สิบ สิงหาคมนี้
กับทางอีสเทิร์นทีมจากหลีฮ่องกงที่สนามบุญญจินดา
จากนั้นจะตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบ คนนะครับวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม
วันแม่ สิบสอง สิงหาเดินทางไปแล้วก็ สิบห้า สิงหาคมโปรแกรมเกมแรก
เจอกับอินโดนีเซียนะครับศึกหนักมากๆนะครับในเวลาบ่ายสามโมงเย็นตามเวลาประเทศไทยครับ